คราวนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูกันต่อที่จีนนะครับ
เป็นความสมัครสมาธิสามัคคีของชาวจีนกลุ่มหนึ่งครับ
ช่วยกันยกรถเพื่อช่วยเหลือคนที่ติดอยู่บริเวณดังกล่าวครับ
压在右前轮的前侧，老大妈被压在同一个轮子的后侧。不。帮助下，两位老人终于脱险。民警和群众用衣物给老人取暖，一位救援。十分钟后，幺二零急救车赶到现场。 คุณผู้ชมครับนี่คือวินาทีแห่งความสมัครสมานสามัคคีนะครับ
เป็นภาพเหตุการณ์ขณะที่ชาวจีนในเมืองสูโจครับ
ณฑลเจียงซูทางตอนกลางของประเทศ
ร่วมแรงร่วมใจกันยกรถบรรทุกคันหนึ่ง
ซึ่งขับมาด้วยความเร็วแล้วก็ประสบอุบัติเหตุ
พุ่งชนจักรยานไฟฟ้าของสามีภรรยาสูงวัยคู่หนึ่งอย่างจังนะครับ
กระเด็นเข้าไปติดอยู่บริเวณใต้ล้อของรถบรรทุก
มกลางความตื่นตกใจของคนที่พบเห็นเหตุการณ์
หลังจากที่เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันในครั้งนี้
ไม่นานครับตำรวจแล้วก็ผู้ที่ผ่านไปผ่านมาบริเวณดังกล่าวกว่าสิบคน
วิ่งเข้าไปให้ความช่วยเหลือทันที
และสามารถนำตัวสามีภรรยาคู่นี้ออกมาได้อย่างปลอดภัย
ที่ทั้งคู่นั้นจะได้รับการส่งตัวไปยังโรงพยาบาลใกล้เคียง
เพื่อรักษาอาการบาดเจ็บเล็กน้อยจากอุบัติเหตุในครั้งนี้แล้วนะครับ